ที่ไม่ได้มาตรฐานโรงงานเถื่อนค่ะไม่ได้มีมอกใดทั้งสิ้นนะคะ
นี่เมื่อวานค่ะเมื่อวันก่อนคุณนุ๊กไปที่บ้านของเธอนะคะ
บ้านเจ้าตัวแท้ค่ะไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ ของประตูบ้าน
เพราะว่ามันมันพังใช่ไหมคะ ไปเจอเข้ากับคู่กรณีค่ะคุณผู้ชม
แล้วคลิปนี้คุณนุ๊กก็เอามาโพสต์ไว้นะคะเอามาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กค่ะ
นุ๊กโพสต์ข้อความระบายความรู้สึกบอกว่า ไม่ไหวแล้วปวดหัวแล้วก็เครียดมาก
ลักษณะที่โพสต์คุณผู้ชมดูนะคะไร่ยาวแบบนี้ค่ะ
มีการต่อว่าคู่กรณีเล็กน้อยด้วยนะคะ
ส่วนคู่กรณีนายอาทิตย์ชุมพล หลังจากที่เห็นคุณนุ๊กโพสต์แบบนี้
เข้ามาลักษณะคือตอบโต้คุณนุ๊กเลย
หลังจากที่เงียบหายไปนานมากเลยนะ ใช่ค่ะ
นายอาทิตย์มาโพสต์ตอบโต้คุณนุ๊กบอกว่าตัวเขาจะขอเข้าไปทำบ้าน
จะขอเข้าไปซ่อมบ้านต้นทุนชีวิตเขาเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนั้นเนี่ย
บ้านที่เช่าคุณนุ๊กเนี่ยแต่คุณนุ๊กเนี่ยจะให้เซ็นนู่นเซ็นนี่
เรียกค่าเสียหายสามล้านห้าล้านบาท
เขาบอกว่าเขาเนี่ยหมายถึงตัวอาทิตย์เนี่ยบอกว่าเสนอตัวว่า
จะทำบ้านให้ใหม่ก็ไม่เอาแต่จะเรียกเงินค่าเสียหายสามล้านห้าล้านบาท
และที่คุณนุ๊กบอกว่านายอาทิตย์มีอำนาจมืดที่คอยช่วยเหลือเนี่ย
เขาบอกว่าไม่จริงอาทิตย์บอกแบบนี้นะคะ
ทีนี้เมื่อวานคุณนุ๊กสุธิดาค่ะก็มาพร้อมกับคุณอัจฉริยะเรือนรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรมนะคะ
มาเปิดบ้านเช่าหลังนี้แหละหลังที่มีปัญหากัน
ให้สื่อมวลชนดูร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้น
พร้อมกับประสานตำรวจในท้องที่มาร่วมพูดคุยกับนายอาทิตย์คู่กรณี

มาเจรจา กับคุณนุ๊ก
แล้วตอนลงมาจากรถเราสังเกตที่ข้อเท้า
มีการติดกำไร อี เอ็ม ที่เป็นคดีความก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
พอเขายืนสามคนแบบนี้
คุณนุ๊กคุณอัจฉริยะนายอาทิตย์
จังหวะหนึ่งค่ะคุณอัจฉริยะนี่ก็ตอบโต้นายอาทิตย์นะคะ
คือก่อนหน้านี้นายอาทิตย์ไปอ้างว่ามีการนัดทานข้าวกับคุณอัจฉริยะ
คุณอัจฉริยะบอกเฮ้ยใช่เหรอ
แล้วที่อ้างว่ารู้จักกับทหารอากาศเอกยศใหญ่คอยช่วยเหลือเนี่ย
มันใครนะคะคุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศจังหวะนี้กันหน่อยค่ะ
ตกลงยังไงจะมาเอาของอะไรไม่ให้ผมไม่ให้ทั้งนั้นเพราะของคืออายัดไว้หมดแล้ว ขอโทษส่วนขอโทษไปแต่ว่าจะมาเอาของไม่ได้นะเรายืนยันได้ว่า ไม่ใช่ข้อหา ผมมาขอโทษพี่นุกครับ
ยอมรับทุกอันที่ว่าผมทำบ้านเสียหายในกรณีของบ้านเสียหาย
เดี๋ยวเราหมายจับแล้วกันนะเอาโอเคครับ ก็คือขั้นตอนต่อไปเจอกันวันไหนคะ ก็เดี๋ยวหมายจับเมื่อไหร่ผมก็จับอะ

ยี่ห้าเป็นก็มาเฟียคุณเอาภาพไหมล่ะผมมีหมดแล้วหลักฐาน

ไม่ต้องหลังไม้นี่ประจินประจินไหนอะไรมีตรงไหน

ครับผม โอ้โหดูเดือดนะ

คุณอัจฉริยะนี่คือต่อหน้าต่อตาเลย
ซึ่งหน้าเลยบอกว่าผมเนี่ยไม่คบกับคนอย่างคุณ
อายุยี่สิบห้าใช่ไหม

ยืนยันว่าจะดำเนินคดีทั้งแพ่งแล้วก็อาญานะคะ
แล้วก็กรณีที่ไปโพสต์ลักษณะหมินประมาทคุณนุ๊กด้วย
อันนี้ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ
ในไลน์ที่เขาคุยกันกับนุ๊กนะ